พาไปที่ลำทับกระบี่กันหน่อยค่ะคุณ
คือเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็จะมีบ้านพักถูกไหม
ข้างโรงพยาบาลแล้วปรากฏว่าใครล่ะ
ไปนอนเป็นเพื่อนกับเจ้าหน้าที่เนี่ย
พี่เหลือมตัวใหญ่มาก
ยาวสี่เมตรอ้วนพีแบบนี้คุณ

เป็นเพื่อนอยู่ข้างบ้านแบบนี้
ไม่เอาแล้วพี่เบิร์ตดูดิ

มันยาวสี่เมตรแล้วมันอ้วนมากด้วยนะ
คือเรามองจากกล้องเนี่ยอาจจะไม่ได้ชัดเท่าไหร่ว่ามันตัวใหญ่มาก

ไม่รู้เหมือนกัน เออ

เหมือนกันเลยนะ ใช่ค่ะเนี่ยพยายามที่จะแบบกระชากออกมาแบบนี้ ท้องป่อง

ใช่เป็นเจ้าหน้าที่หมอพยาบาลค่ะที่โรงพยาบาลลำทับนะ
แล้วดูสิกว่าจะที่เอามันออกมาจากหลุมดินได้
มันพยายามที่จะมุดหลุมดินหนีนะคะ
สุดท้ายไม่รอดนะคะโดนดึงมาได้แบบนี้แล้วก็ไม่ต้องกลัวมันเจ็บนะคะ
เพราะเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาจะมีความชำนาญในการที่จะรู้จังหวะว่าดึงยังไงนะคะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมตัวใหญ่ใหญ่ไหมล่ะดูเอานะคะ
ยาวสักประมาณสี่เมตรค่ะคือมันพยายามมุดไปที่ หลุมดิน
หลุมดินเนี่ยมันอยู่ข้างบ้านพักของเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลลำทับของกระบี่นะคะ
ใครเป็นคนเจอคนแรกก็คือเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลนั่นแหละ
ตอนที่กำลังนำรถไถมาไถปรับหน้าดินบริเวณดังกล่าว
ปรากฏว่างูเหลือมมันนอนขดตัวอยู่ข้างต้นไม้
และพยายามที่จะมุดโพรงดินหนีทั้งยาวทั้งอ้วนแบบนี้นะคะ
มันต้องเพิ่งไปกินอะไรมาแน่ใช่พี่เบิร์ตเจ้าหน้าที่เขาก็บอกนะครับ
หมอพยาบาลที่มีบ้านพักอยู่บริเวณดังกล่าว
พอทราบข่าวก็มาดูนะคะแต่ทุกคนก็กลัวหมด
ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้นะคะเกรงว่าถ้าเกิดว่าปล่อยไว้
เดี๋ยวอาจจะเลื้อยเข้าไปในบ้านพักของเจ้าหน้าที่

เห็นไหมคะใส่ถุงปุ๋ยปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป